ที่จังหวัดอุบลนะทำทีเป็นลูกค้า
บุกเข้าไปในร้านเห็นว่ามีคุณยายอยู่แค่คนเดียว
เอายังไงดี ปล้นซะเลยครับ โอ้โห
โอเคเห็นวันนี้รอบแรก
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านขายของชำ
พื้นที่ตำบลแสนศุกร์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี

ชายรูปร่างผอมสูงใส่หมวกกันน็อกเต็มใบด้วย
ทำทีเข้ามาเลือกซื้อสินค้าจากนั้น อ้อมไป เคาน์เตอร์ครับ เฮ้ย เข้ามา
โอ้โห ประชิดตัวเลย เนี่ยนะฮะ
เอามีดยาวประมาณหนึ่งฟุตออกมาจากกระเป๋าเป้
แล้วก็ไปจี้คุณยายเขาคุณยายชื่อว่านางหนูเล็ก
ภูทรโยธินอายุหกสิบแปดนั่งอยู่คนเดียวฮะ
โอ้โหทำท่าจะปาดคอด้วย
คุณยายนี่นั่งตัวสั่นยกมือไหว้ร้องขอชีวิตเลย
คนร้ายก็ไม่สนใจหยิบเอาเงินเอากระป๋องเงินเก็บเงินไปนะฮะ

เจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้เห็นไอ้โจรคนนี้เข้ามาแล้วรอบนึง
ตอนนั้นเนี่ยเชื่อว่าน่าจะมาดูลาดลาวแหละ
แล้วก็เห็นว่าคุณยายอยู่ที่ร้านคนเดียว
หลังจากนั้นไอ้โจรก็เลยย้อนกลับมาก่อเหตุ
ทรัพย์สินที่ได้ไปจากร้านก็คือเงินหกพัน

เบื้องต้นตำรวจสพวารินชำราบมาตรวจสอบ
แล้วก็เอาภาพกล้องวงจรปิดไปใช้หาเบาะแส
ติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีครับ
หวังว่าจะตามตัวมาให้ได้โดยเร็วเลยนะฮะ
ไม่อย่างนั้นอาจจะไปก่อเหตุในร้านอื่นอีกได้นะครับ